หนึ่งเรื่องเป็นศึกอันยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นหน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
ศึกนี้บอกเลยว่ามันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรี
ยอมอะไรก็ได้ ยอมเป็นข้าวมันไก่ก็ได้ ไม่เกี่ยว

ยอมอะไรก็ได้แต่ยอมมาแย่งผ้าขนหนูแบบนี้ไม่ได้

มันหนาวไงก็จะมาแย่งผ้าขนหนูทำไม
เอาแล้วแต่สุนัขเขาก็หนาวเขาก็อยากได้อย่างนี้เหรอ
ใช่แต่ผ้าเนี่ยที่ร้านก็ต้องใช้

มันเป็นศึกแย่งผ้าขนหนูค่ะ
มันเป็นศึกแย่งผ้าค่ะคุณ ใจเย็นมีอะไรค่อยพูดค่อยจ่า
อย่าใช้กำลังอย่าใช้ความรุนแรง
เพราะว่าหมามันแรงเยอะ
จริงตั้งสองแรงหมา

คงจะเกลี่ยกันลงตัวหรอกคนละภาษา

โปรดอย่าใช้ความรุนแรงนะคะ

ให้ดูกันขำคุณผู้ชมครับ